ก็อย่างที่คุณพิรวัตรบอกไปมีทั้งฉีกเผาทำลายขโมยนะคะ
ล่าสุดที่พิจิตรก็ลิงเป็นผู้ฉีกนะคะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูหลากหลายพื้นที่นะคะ
ว่าจะเป็นพิจิตรนครศรีธรรมราชหรือแม้แต่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
อำเภอหลักทั้งอำเภอชุมแพรค่ะแล้วก็อำเภอโพนทรายนะคะ
ปรากฏว่าที่อำเภอชุมแพนะคะวันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
พลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์นะคะมีการแถลงผลการจับกลุ่ม
เยาวชนอายุ สิบหก ปีนะคะที่ก่อเหตุเผาเอกสารประชามติ
หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบหก ชุมชนใหม่สามัคคี เขตเทศบาลเมืองชุมแพ
ซึ่งตำรวจสามารถติดตามจับกุมได้จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ผู้ก่อเหตุให้การว่าไม่ได้มีเจตนาจะก่อกวน
หรือว่าทำลายเอกสารสำคัญของทางราชการ
แต่เนื่องจากวันเกิดเหตุฝนตกหนัก
ตัวเองก็เลยหลบเข้าไปในสาราประชาคม

จึงนำเอกสารมาฉีกแล้วก็เผาเพื่อไล่ยุง
ไม่ทราบว่าเป็นเอกสารลงประชามติ
ไม่ได้มีเจตนาป่วนหรือเผาทำลายเอกสารเหล่านี้
เบื้องต้นตำรวจเองก็ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งอำเภอนะคะอำเภอโพนทรายจังหวัดขอนแก่นเช่นเดียวกัน
วันนี้มีความคืบหน้ากรณีที่มีผู้ก่อเหตุฉีกทำลายบัญชีรายชื่อ
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามตินะคะล่าสุดค่ะมีผู้ปกครองนำเด็กชาย
อายุประมาณเก้าขวบซึ่งเป็นลูกเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรโพนทราย
หลังจากที่สอบถามลูกชายจนทราบว่าเป็นคนฉีกใบบัญชีรายชื่อ
ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ได้นำตัวไปสอบถามอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะตำรวจภูธรทุ่งใหญ่จับกุมเยาวชนชายอายุ สิบสาม ปีที่ก่อเหตุ ฉีกทำลายบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ หน่วยเลือกตั้งโรงเรียนบ้านบ่อ
ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะว่าทำไปด้วยความคึกขนองซุกซน
ไม่ทราบว่าเป็นบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ
คิดว่าเป็นป้ายประกาศทั่วไปของโรงเรียน ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใดนะคะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ปิดท้ายที่จังหวัดพิจิตรค่ะ คุณผู้ชมคะนายประยูร จักรภัทรกุล
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด นายสุรชัยมณีประกรณ์ในอำเภอเมืองพิจิตร
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะนำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติเล่มใหม่
ติดตั้งไว้ที่บอร์ดหน่วยออกเสียงประชามติ
ภายในวัดหาดมูลกระบือหมู่ที่หนึ่งตำบลย่านยาว
หลังจากที่ ฝูงลิงภายในวัดเนี่ยนะคะยกพวกฉีกแล้วก็ทำลายบัญชีรายชื่อจนเสียหาย
นอกจากนำไปติดไมค์แล้วนะคะก็มีการนำอาหารซึ่งเป็นของโปรดลิงค่ะ
กล้วยน้ำว้าแตงโมสับปะรดไปให้ฝูงลิงเหล่านี้ด้วยค่ะ